กองศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดเผยเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนสำหรับนักกีฬา
ที่มีโปรแกรมต้องเดินทางไปแข่งขันต่างประเทศ

นำเสนอนายกรัฐมนตรีรับทราบแล้ว
และได้เห็นชอบให้เร่งดำเนินการตามขั้นตอน
นักกีฬากลุ่มแรกที่จะได้รับการฉีดวัคซีน
มีประมาณหนึ่งร้อยคนโดยเป็นกลุ่มที่จะเดินทางไปแข่งขัน
เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนแข่งขันโอลิมปิก
แล้วก็พาแลมปิกช่วงเดือนมีนาคมและก็เมษายนนี้
และกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่และก็นักกีฬา

แล้วก็พาแลมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนกรกฎาคม
นะครับทางนี้ดรก้องศักดิ์กล่าวว่า
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับนักกีฬา

ถือว่าสำคัญมากเพราะการเดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศ

ซึ่งตรงนี้ถือเป็นความปลอดภัยและก็ผลประโยชน์ของนักกีฬา
ที่เดินทางไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
แต่ถ้าใครกังวลเรื่องการฉีดวัคซีน
ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยไม่บังคับว่า
ต้องมาฉีดขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละคนด้วยนะครับ